ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหมันก็เป็นกลายกลายเป็นเรื่องสลดของครอบครัวนี้เลย
คือคุณแม่พาลูกทั้งสองคนเก้าขวบกับสิบเจ็ดนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
เป็นวัวค่ะทีนี้รถบรรทุกที่สวนมาอีกเลนเนี่ยบีบแตรดัง
วัวตกใจมาตัดหน้าแล้วมอเตอร์ไซค์แม่ไปพุ่งชน
ปรากฏว่าลูกแม่กระเด็นมาแล้วถูกรถพ่วงทับเสียชีวิตเลยนะคะ
มีภาพค่ะภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุสลด

เห็นคุณแม่แล้วก็ลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาริมทาง
รถเก๋งคันนี้ติดกล้องหน้ารถไว้ทางก็มืด
เหมือนแบบควิดกันอยู่ข้างสู้กันอยู่ข้าง

แล้วหลังจากที่รถคันที่ติดกล้องผ่านไป

แล้วก็ล้มฮะมอเตอร์ไซค์ล้มแม่ได้รับบาดเจ็บฮะ

ลูกสิบเจ็ดก็ได้รับบาดเจ็บแต่
ลูกคนเล็กวัยเก้าขวบฮะ
หลุดจากมอเตอร์ไซค์ไปและถูกรถพ่วงคันที่สวนไปนี่แหละ

โอ้โหกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น

ส่วนแม่เนี่ยเจ็บนะ

แต่เหตุการณ์นี้คุณมันเกิดมาประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วแหละ

ที่ตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะ

เจ้าของวัวคนขับรถพ่วง

แม่บอกว่าโอ้โหชีวิตลูกชายฉันหนึ่งคน
ที่หาอะไรมาแทนไม่ได้ต้องสูญเสียไปเนี่ย

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับนักข่าวค่ะ
แม่ร้องเรียนสื่อมวลชนขณะอยู่โรงพยาบาล
คุณดูสิ เออเนี่ยฮะ ใช่ เนี่ย

เพราะว่าเราก็ไปหาคุณแม่อุมาพร

แม่พาลูกสองคนคนโต
ที่คุณผู้ชมเห็นข้างในกล้องวงจรปิด

ทีนี้แม่น่ะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะ

ใช่แล้วเห็นเมื่อกี้ไหม
ไฟเขียวที่อยู่หน้ารถพ่วงสิบแปดล้อ
สวนเลนมาจังหวะนั้นรถพ่วงสิบแปดล้อปีน

ลูกชายแม่เสียชีวิตตรงนั้นเลยนะ
เพราะว่าถูกรถสิบแปดล้อที่บรรทุกหินมาเหยียบ

ทีนี้ตัวคุณแม่เองก็เล่าให้ฟังว่า

ตั้งแต่หัวเข่าลงไปหนึ่งข้าง

แล้วไม่มีแผลอีกตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลยค่ะ
ดูสิรอยช้ำเต็มไปหมดนะคะ

รักษาตัวที่โรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ โอ้คุณผู้ชมแม่บอกด้วยนะ ครับ

ค่ารักษาที่โรงพยาบาลอยู่เป็นหลักแสนนะคะ

พรบรถแม่ก็ไม่มีประกันภัยด้วย
แม่เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจเจ้าของคดี

แม่อยากรู้ความคืบหน้า เจ็บจุกแรงเลยไม่ออก จุกแรงเลยไม่ออกเลย ถึงยิงมารู้ว่าเขาไม่ยืนมือเขามาก็ไม่มาเล่ไม่มาสนใจเรา
ค่ะเสียใจไม่มีคนส่งตัวแทนมางานศพเลย

เดี๋ยวต้องถามต้องตามจากตำรวจสพบ้านหนองเอื้องค่ะ

ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว

หรือว่าปล่อยประละเลยอะไรหรือเปล่า
วัวละหนึ่งนะแล้วก็รถบรรทุกอีกนะครับ